มาดูที่ปฐุมธานีค่ะตำรวจรวบตัวสองวัยรุ่นไว้ได้นะคะ
สำหรับสองวัยรุ่นนี้สิ่งที่เขาทำผิดคือ
พฤติกรรมขี่รถจักรยานยนต์ไป
หลังจากนั้นน้ำมันหมดก็เลยจอดทิ้งไว้ที่แถวปั๊มปั๊มแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะ
พอน้ำมันหมดแล้วไม่มีเงินเติมก็เลยไปปล้นร้านเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยปืนปลอมนะคะ
พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรค่ะ
เป็นผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่๑
พร้อมด้วยตำรวจสพลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี

คนแรกชื่อว่านายชนะพลอุเทนสุดอายุสิบแปดขออภัยค่ะยี่สิบแปดปี
คนที่สองชื่อว่านายโพคินตินหการอายุ ยี่สิบสอง ปี
คนที่เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารธัญบุรีนะคะ
ได้ตัวพร้อมของกลางเป็นรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน
ปืนอัดลมหนึ่งกระบอกเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันก่อเหตุค่ะ
คนนี้เขาร่วมกันชิงทรัพย์ร้านเซเว่นอีเลเว่น
อยู่ในปั๊มปตทคลองเจ็ดตำบลบึงคำพร้อย

วันที่เขาไปปล้นคืนยี่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ

ถอดเสื้อคลุมศีรษะออกเปลี่ยนเสื้อ
ถุงมือแล้วก็เอาหลอดใส่เงิน
ที่อยู่ในเก๊ะเก็บเงินของ๗๑๑เนี่ยนะ

แล้วก็ทิ้งหลอดไว้ในถังน้ำภายในห้องน้ำของปั๊มพีที
ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
จากการสืบสวนของตำรวจชุดจับกลุ่ม
สืบสวนจนทราบว่าผู้ก่อเหตุ
คือนายชนะพลและนายโพคิน
รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกไหมจับนะคะ
สืบสวนติดตามไปจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพัก
ในอำเภอลำลูกกาแล้วก็ได้ของกลางมาครบเลยค่ะ
นายชนะพลอุเทนสุดผู้ต้องหารับสารภาพ
บอกว่าวันเกิดเหตุไม่มีเงิน

ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ออกมากับเพื่อน

ก็เลยทิ้งรถไว้ที่จุดน้ำมันหมก
อยู่ห่างจากปั๊มปอตทที่เขาไปก่อเหตุ
เพราะว่าปั๊มปตทมีเซเว่นอีเลเว่นไง
เขาไปก่อเหตุจุดนี้ห่างกันหนึ่งกิโลเมตร
จากนั้นเดินมาค่ะเดินมาที่ปั๊มที่มีเซเว่นอี
ใช้ปืนปลอมจี้พนักงานเซเว่นบอกว่าต้องการเงิน ห้าพัน บาท

เอาไปเที่ยวครับ อืมเราได้เงินไปเยอะไหมวันนั้น ได้ไปสี่พันครับ ใช่ครับที่นับแล้ว สี่สี่พัน
แล้วทำไมเลือกจุดนี้ครับในการก่อเหตุ ตอนแรกกะออกไปหาอะไรทานครับ ไม่ได้วางแผน
ไว้ก่อน รถเราน้ำมันหมดพอดีเหรออันนั้น ไม่ครับเลยแวะเติม แล้วเรามีตังค์ติดตัวไหมวันนี้ มีไม่กี่บาทครับมีพอเติมน้ำมัน อ๋อ เราเคยก่อเหตุ
ส่วนนายโพคินผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนนะคะ
เขาอ้างว่าไม่ทราบว่าเพื่อนหลังจากที่เอารถไปจอดอยู่ที่ปั๊มพีทีแล้ว
เขายืนรออยู่ที่รถเขาไม่รู้จริงว่านายชนะพลเพื่อนของเขาเนี่ย
เดินไปไหนเอ้าเขาไม่รู้นะว่าไปปล้นเงินที่เซเว่น
และที่มีการเปลี่ยนเสื้อเขาบอกว่าไม่อยากให้ตำรวจจับได้
แต่ว่าสุดท้ายก็มาถูกจับในที่สุดนะคะ